แต่อีกหนึ่งคนโอ้โหคือฮาสนั่นโซเชียลน้องแน็กชาลีของดิฉันค่ะ
ก็อย่างที่บอกเนี่ยค่ะคือมีหลายรายการนะคะติดต่อไปออกไม่ออกค่ะ
นางฝากขอโทษมาด้วยแล้วก็เลยมาสัมภาษณ์เนี่ยค่ะความยาวประมาณ สิบหก นาที
เราให้ดูบางช่วงบางตอนที่ฮือฮานะคะโดยเฉพาะดิฉันขอพูดตามที่เขาพูดนะคะ
เรื่องหามันแข็งแรงของน้องแน็กชาลี
อย่าว่าที่ฉันหยาบคายนะคะภาษาอีสานบ้านเห่าก่อนฮัมหน่อยฮัมเล็กเนี่ยค่ะ
คือเป็นเรื่องโจ๊กมุกนะคะตลกไปมากลายเป็นว่า
รีวิวหำใหญ่อะ พี่เชื่อไหมผมไม่ได้ตลกเลยนะจะ

มันต้องตลกแน่เลยนะ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่รับพวกอะไรพวกนี้อยู่แล้วไง

ละครเนี่ยต้องผมรับไม่ได้จริงตอนนี้ใช่
ถึงจะอยากเล่นบ้างแต่แบบผมไม่ไหว

เมื่อไหร่ที่เห็นผมลงละคร
คือผมไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลือแม้แต่มอไซคันจิ๋ว
มีคนอยากให้ไปเจอกันเยอะมากใช่ไหมผมบอกว่า ถ้าเจอไม่ได้งานหรอก อย่าเจอดีกว่าให้อยู่ห่างกันไว้เราจบกันด้วยดีมากแฟนผมผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันที่
ผมโพสต์ไปบางทีเพราะว่าการซึ้งเลยได้ไหมเนี่ยการ การจบกันด้วยดีเนี่ย มันมีข้อเสีย
มันจะทำให้เราคิดถึงทุกวันนะครับผมใช่ใช่ใช่ โอ้น้องแน็กยังบอกอีก นะคะว่า สเปคตอนนี้ไม่มีแฟนชอบสาวแก่นะคะ ชอบสาวรุ่นใหญ่แต่ ส่วนใหญ่ก็ แต่ดิฉันเป็นตุ๊ดนะคะก็เลยไม่ได้นะคะอะก็เชียร์น้องแน็กกันว่าไปค่ะ นี่น้องแน็กว่าใหญ่แล้ว เออ อะไรเนี่ย เออค่ะเออพี่แจ็คก็พอมีหวังอะสิ นี่ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปมาริโอ ฉันขอขำเขาหน่อยเขาบอกว่าเขามีมอเตอร์ไซค์เป็นสิบคัน หายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆคือขายกินไปเพราะว่าไม่ยอม ค่ะ
ทำงานในวงการหน้าเขาแต่งไม่ได้แพ้เครื่องสำอาง วันไหนถ้าเขาลงละครเมื่อไหร่ให้จำเอาไว้ ใช่เอาไปเลี้ยงหนูบ้าน

เป็นสไตล์แน็กชาลีจริงค่ะ